แอลเลี้ยงน้องมากี่ปีนะ สามปีจะถึง

ทีนี้หลังจากที่แอลเอาวันใหม่ไปส่งระหว่างวันชั่วโมงที่ว่างแอลทำอะไรครับ
เก็บบ้านนะแล้วก็ เดินเก็บขวดครับ

ห่วงเรื่องการขับรถค่ะเวลาเขาขี่ไป
ตอนเขาไปเขามีชีวิตกลัวเขากลับมาไม่มีชีวิต

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนะครับ
ที่เป็นขวัญใจของนักสู้ชีวิตทั่วประเทศ

เพราะเราคือร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต
เรามาพร้อมกับสีสันความสดใสนะครับ

หน้าร้อนนี่ก็ใช่ว่าจะมีแต่ว่าอากาศร้อนกันอย่างเดียว

หน้าร้อนนี่หนึ่งผลไม้ออก มาก อร่อย

ดอกไม้สวยนะครับโอ้โห
แต่ว่าไปไหนมาไหนช่วงนี้มีแต่คนบ่นว่า
อุ้ยร้อนร้อนฤดูนี้เป็นฤดูร้อนหน้าร้อน

ไม่เห็นมีใครพูดว่าน่ารักบ้างเลยนะคะ
ต้องพูดว่าน่ารักบ่อยนะถึงจะดีนะคะ

แล้วก็กลับบ้านกันไปเยี่ยมบรรพบรุษ

ห่วงจริงเพราะว่าทุกปีไม่ลดลงเลย
การขับรถนะไม่ใช่ว่าคุณดื่มแล้วจะถูกจับนะ
แค่คุณมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในรถ ไม่ได้

นี่ก็ผิดเหมือนกันระวังนะคะ
เพราะฉะนั้นทางที่ดีควรจะให้ถึงที่หมายก่อน
ดื่มได้บ้างพอเป็นกระใสอย่าดื่มมากไป
แล้วถ้าเกิดว่าสนุกสนานกันแล้วนะครับ
คิดไม่ออกนะครับมีปัญหาชีวิต

ถ้าคิดว่าคุณต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิต

ครั้งที่แล้วเราอยู่กับผู้หญิงที่เรียกว่ามีพลัง
ในการต่อสู้เพื่อครอบครัวเยอะจริง
ครับวันนี้เธอก็จะมาสู้ต่อนะครับ
คราวที่แล้วเธอร้องไปได้แล้วหนึ่งเพลง

เป็นนักสู้ชีวิตต่อบนเวที

คุณโอนะครับ มากับน้องวันใหม่นะครับเป็นหลานสาวของคุณโอ
และวันนี้ก็มีอีกหนึ่งท่านที่ถือว่าเป็นครอบครัวของคุณโอก็คือลูกชายนะครับ
น้องแอลนะครับนั่งอยู่ทางด้านล่างสวัสดีนะครับน้องแอล

ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของพี่โอมาครั้งที่แล้วก็ยังไม่ชินกันเท่าไหร่นะฮะ

ใหม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ

อืม มาตรงนี้มา มาหาพี่เป๊กโอเค
อยากไปโรงเรียนไหมคะ?

น้าแอลใจดีกับวันใหม่ไหม

น้าแอลขนาดไหนเท่าไหนไหนลองทำมือสิ

แล้วรักนี่รักยายโอ

ทุกวันก่อนที่พี่โอจะไปทำงาน
การออกจากกันนี่ยากเย็นขนาดไหนพี่

ต้องแอบต้องให้แอลคอยบล็อก

อย่างนี้เวลาแม่ไปทำงาน

ก็บอกว่ายายไปทำงานนะ
เดี๋ยวยายมายายไปหาตังค์มาซื้อขนมให้

ปีนะ

ความลำบากในการเลี้ยงน้อง

เรื่องนมฮะบางทีบอกว่า

เพราะว่าตอนนี้เขายังติดขวดนมอยู่
ให้เขาเลิกพอเอาขนนมไปซ่อนเขาก็ร้องหา

ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยกินข้าวเขาจะกินกลับมากกว่า

ก็บางทีก็ทอดไข่ให้เขากินค่ะ
แล้วเวลาพาเข้านอนล่ะทำไง?
ก็ให้เขานอนกินนมปกติครับเดี๋ยวเขาหลับไปเอง
มันไม่ยากเกินกำลังของผู้ชายหนุ่มน้อยไปหน่อยเหรอ
ในการที่เราต้องดูแลเด็กแล้วทั้งวันนะแอล

เขาเป็นหลานแม่เขาทิ้งไปเราก็ต้องดู
พี่โอ น่าชื่นใจมากนะ

แล้วอย่างนี้เวลาเลี้ยงน้อง

ชินอยู่กับหลานแล้วมันชินนะครับ

ช่วงแรกมีไหมที่เราคิดถึงเพื่อน
อยากไปวิ่งเล่นตามภาษาเด็กผู้ชายของเรา

แต่พอพักหลังก็ไม่มีครับ
ตอนนี้วันใหม่เริ่มไปโรงเรียนหรือยัง แอลไปส่งวันใหม่ที่โรงเรียนไหม คือพี่โอไปทำงาน เริ่มแล้วครับ ส่งครับ
ทุกเช้ากิจวัตรประจำวันเป็นยังไงไม่รู้ที่บ้านไหนเล่าให้ฟัง ก็
พอแม่เขาตื่นมาแม่เขาก็อาบน้ำไปทำงานเลยครับ

อาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จ
แอลเอาวันใหม่ไปโรงเรียนที่ไหน

ที่แอลเอาวันใหม่ไปส่งระหว่างวันชั่วโมงที่ว่าง

ก็เก็บบ้านนะแล้วก็เดินเก็บขวดนะ

พอเก็บแล้วจะเอาไปขายเป็นรายอาทิตย์ฮะ
อาทิตย์หนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่ครับอย่างมากสุด
มากสุดก็เคยขายได้ประมาณเจ็ดร้อยครับเป็นกระดาษ
มากสุดเคยได้เจ็ดร้อยแล้วถ้ายังไม่ค่อยได้เลยล่ะครับ

หนูเอาเงินที่รายอาทิตย์จากการเก็บของขายเอาไปทำอะไรครับ

ห่วงเรื่องการขับรถค่ะเวลาเขาขี่ไป
ตอนเขาไปเขามีชีวิตกลัวเขากลับมาไม่มีชีวิตค่ะ
แอลสิ่งที่หนูทำล้วนเป็นสิ่งที่มีค่ามากเลย
มีค่ากับแม่นะ มีค่ากับวันใหม่ด้วย
แล้วสิ่งที่มันมีค่ากับวันใหม่กับแม่มันก็ให้ค่ากับตัวหนูด้วย
หนูมีค่ามากในสายตาพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่กับสิ่งที่หนูทำ

อุ้มตลอด
ขอบคุณทุกคน
นะ

หายเหนื่อยเพราะเขาอะค่ะบางทีเราเรารู้สึกว่าโหเราไม่ไหว
แล้วเจอรอบนอกเจองานสารพัด
เห็นแอลเห็นน้องใหม่
ทีนี้ถ้าเกิดได้เงินสักก้อนหนึ่งไปเนี่ย

ที่จะไปทำอาจจะไปเปิดร้านหรือทำอะไรอย่างนี้
หนูเคยอยากขายลูกชิ้นค่ะพี่
แบบขับมอไซค์ไปพ่วงเนี้ยขายลูกชิ้นแถวนั้นนะคะ
แล้วก็ได้มีเวลาดูเขาด้วยอะไรอย่างนี้

ก็ยังขายของขายขับขายแถวนั้นนะคะไม่ต้องไกล
ทีนี้วันใหม่คะอย่างที่ตกลงกันไว้
หอมแก้มน้าแอลให้พี่เป๊กทีนึง

หอมแบบกอดด้วยนะเอาแบบฟอดใหญ่เลยนะ

ปึ๊บ

แล้วมีลูกชายอย่างนี้

ดีใจมากค่ะพี่

และไม่หนีแม่ไป ไม่ทิ้งแม่ไป
อยู่กับแม่ตลอดไม่เหมือนแบบเด็กคนอื่นที่เขา
ถึงเวลาเขาก็ไปแล้วแต่หนูยังอยู่กับแม่ทุกอย่าง

แม่ก็ขอบคุณมากนะลูกนะ

ก็คงไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่า
การที่มีลูกที่ กระตันยู เลี้ยงดูเราช่วยเหลือเรา
บ้างเท่านั้นเองวันหนึ่งเขาก็ต้องเติบโตไปมีชีวิตของเขา
ที่เขาเลือกแต่วันนี้เขาเลือกที่จะ

ของคุณโอ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับได้ตามเป้าไปที่บอกเราเนี่ย
หกหมื่นบาทก็สามารถที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันได้
นะครับก็มาถึงการแข่งขันของเรา
ตอนนี้ตัวช่วยยังเหลืออยู่อีกสองตัวนะครับวันนี้เรามาเริ่มกันที่เพลงที่สอง
ครับเพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่น บาทอินโทรเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาทมาครับ
เพลงที่สองสำหรับคนแกร่งของเป๊กพี่โอ เพลงนี้เป็นไงคะ
ก็ได้แต่ว่าก็ไม่แน่ใจอีกครับพี่เพราะเหมือนเดิมไม่ค่อยได้ฟังแอบฟังเขาเหมือนเดิม
แอบข้างบ้าน แอบข้างแล้วแต่เขาจะเปิดเหมือนเดิม

ให้ฟังตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัวก็ยังมีตัวช่วยที่ทีเด็ดอยู่นะครับ
ข้ามเพลงนี้ไปเลยยังอยู่แล้วก็เปลี่ยนเพลงก็ได้ร้องผิดหนึ่งคำ
ฟังเพลงต้นฉบับโทรหาคนรู้จักนะครับตอนนี้ตัดสินใจก่อนนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณโอจะสู้หรือจะหยุดครับ

เหลืออีกสองแผ่นป้ายนะครับที่จะเลือกได้นะครับในหกแผ่นป้ายนี้
คุณโอจะใช้หรือไม่ใช้

ที่คุณโอเลือกไปแล้วนะครับก็คือแผ่นที่สองตอนนี้ก็เลือกได้หมดเลยที่เหลืออยู่นะครับ

คุณโอเลือกแผ่นที่ หก หกค่ะพี่ สองมือ

มาดูกันครับว่าจะใช่หรือไม่นะครับ
ตัวช่วย แผ่นที่หกก็คือ
ร้องผิดได้หนึ่งคำ
คุณโอว่าไงครับ ไหวไหม
ผมจะถามกันแล้วกัน
ไหวหรือไม่ไหวไม่รู้ผมถามไปแล้วกันว่า

เหลืออีกหนึ่งแผ่น

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

สู้ค่ะพี่หอ
ศจะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้ง
ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยังรักเธอ
เลขพศเปลี่ยนปีเดือนเคลื่อนไปเสมอ
ใจฉันก็ยังรักเธอ
ไม่เคยแปรเปลี่ยนตา
ความรักฉันมันเจอกันไม่ว่าปีไหน
พอสอเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไปเหลือห้าม
สพสจากดวงใจก็คือฟ้างา
อ้อมกอดฟ้าสีคราม
โอบเราให้มาแนบชิด
ฉันรักเธอ รักเธอ สุดสุด
ไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์
ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิต
พอสอจะเปลี่ยน หมุนเวียนก็ช่างพอสอ
ใจฉันยังรอยังรอยังรอฝัน
ไฟ เลขพศเปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป
บอกไม่เอา อยากให้เขาได้เรียนครับพี่ลองดูไหนก็สู้มา